เมื่อคืนนี้นะคะก็เป็นงานสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะของแม่ทุม
ปฐุมวดีเขามูลคดีนะคะก็เป็นคืนที่สองแล้วค่ะ

วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ามีการเปลี่ยนสารานะคะจากเดิมเนี่ยสาราสองค่ะ
เป็นสาราพ่วงจินดานั่นเองค่ะ
โดยบรรยากาศนะคะตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาค่ะ
ก็มีคนทยอยมาจัดเตรียมสถานที่นะคะ

ซึ่งภายในสาราบริเวณรอบโรงศพสีขาวนะคะ

ก็มีการจัดสวนดอกไม้สวยงามเลยคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งเป็นความตั้งใจนะคะของครอบครัว

ชอบมากนะคะโดยเฉพาะดอกไม้สีขาวคุณผู้ชม
เรียกว่าบรรยากาศของเมื่อวานนี้นะคะ
ดูผ่อนคลายกว่าวันแรกค่ะนะคุณผู้ชม
พ่อรองและพี่ยุ้ยปรัฐมวัลนะคะ
ก็ดูมีสีหน้าสีตาที่ดีขึ้นค่ะ
ยิ้มแย้มนะคะพอยิ้มได้ต้อนรับแขกนะคะ

อาจิ๋มมยุรชัดอาโยทัศวรรณค่ะ

พี่ยิ่งยงยอดบัวงามพี่ตะบอยสเกา

โดยมีพ่อรองและพี่ยุ้ยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์
จากคืนแรกนะคะเพราะว่ามันแน่นค่ะ
คือคนมาเต็มเลยก็เลยต้องเปลี่ยนคุณผู้ชม
พร้อมบอกว่าแม่ทุมคงหมดห่วงแล้วนะคะ
เพราะทั้งคู่ไม่ได้สัมผัสว่าแม่ทุมจะมาหาหรือมาเข้าฝัน
เพื่อสื่อสารอะไรเลยค่ะ

เมื่อคืนนี้นอนนึกถึงเขา
น้ำตามันก็ไหลไม่มาเลย
บอกถ้ามาบอกให้มานะเวลานี้บอกแม่โดนใจพ่อเสีย
หาเรื่องหัวเราะไปเรื่อยเพื่อให้มันคลายเครียด

ตอนนี้มันก็แข็งแรงกว่าเมื่อวานนิดนึง
แต่เมื่อกี้ไปแบบยืนถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
ก็มีแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามจะพยายามจะแข็งแรงให้ได้

คือปกติยุ้ยก็จะเป็นคนค่อนข้างกลัวอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าอันนี้คือแบบโอ้ยแม่มาเลยมาเถอะแบบ
อยากให้มามากเลย ค่ะ
เรียกว่ากำลังใจจากทั้งวงการจริงนะคะ
นี่คุณผู้ชมนะคะด้านอาโยทัศวรรณนะคะแล้วก็อาจิมมยุรชัดค่ะ
ผูกพันกับครอบครัวนี้มานานและนับถือแม่ทุมเป็นเหมือนพี่สาวนะคะ
บอกว่าอยากให้แม่ทุมหลับสบายค่ะให้หมดห่วงนะคะ
เพราะว่าลูกหลานเนี่ยจะดูแลกันอย่างดีเลยค่ะ
พี่ทุมก็จะเป็นเป็นพี่สาวที่ใจดีทำกับข้าวเต็มบ้าน
แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่พวกเราจะเข้าไปทานข้าวกัน
ไม่ต้องห่วงทุกคนเนี่ยเห็นไหมลูกเนี่ยก็ยังรักกันเหนียวแน่นเนี่ย
พี่ทุมไปสวรรค์เนี่ยเด็กๆเด็กๆก็มาดูแลพี่ทุมกันอยู่นะคะ ค่ะ
เชื่อแน่ว่านะคะความดีนะคะแล้วก็ความน่ารักของแม่ทุม
จะยังอยู่ในใจของคนเมืองเทินทั้งวงการแน่นอนค่ะ